นี่เห็นพูดถึงเรื่องวัดกันจะพาไปดูกันต่อเลยละกันค่ะ
หลวงพี่ไฮโซพูดแบบนี้เพราะอะไร
คือชาวบ้านญาติโยมเขาก็มีการถวายปัจจัยมา
แต่ปรากฏว่าภาพที่มีการเผยแพร่ในโลกโซเชียลมีเดีย
กลายเป็นหลวงพี่เนี่ยโอ้โหดูสิคะคุณผู้ชม
คือใช้ชีวิตหรูหราซื้อของแพงมาใช้ในกุฏิเนี่ยนะ
มีแอร์มีชุด home theater ทันสมัยเหลือเกินนี่ ไอโฟน
ครับ เห็นไหมคะถือว่าเป็นประเด็นที่แบบร้อนไม่แพ้สภาพอากาศเลยอะค่ะ
โลกออนไลน์ในเพจสำนักข่าวเจริญพวงเนี่ย
เขาก็จะโพสต์ภาพเรื่องราวนี้นะคะ
ซึ่งเป็นการสะท้อนวิถีชีวิตของพระสงฆ์รูปหนึ่ง ครับ
ที่ใช้มือถือยี่ห้อดังแล้วนี่ดูสิ
มีกล้องถ่ายรูป มีกล้องถ่ายรูปราคาไม่ถูกนะคะเนี่ย
นี่ในห้องฮะ โฮมเธียเตอร์ดูสบาย เออดูมีแอร์
กว่าโยมไปนะ ถูกต้องแล้วก็มีข้อความระบุเอาไว้ด้วย
บอกว่าพระระดับหลวงพี่ท่านก็ต้องหรูหรานิดนึงโยม
สาธุเจริญไฮโซ แอดหลวงจร
แล้วก็เขตปกครองตนเอง
เนี่ยหลายคนพอเห็นภาพแล้วเนี่ยนะคะ
ก็วิพากษ์วิจารณ์กันแหละว่าทำไมลาครองสมณเพศ
ทำไมดูประพฤติตนไม่เหมาะสมอวดโทรศัพท์มือถือรุ่นแพง
กล้องดิจิทัลแล้วก็ภาพในกุฏิว่าแบบ
ร้อนนี้คงไม่ออกไปไหนนอกจากจดจ่ออยู่กับซีรีส์แบบนี้
แล้วก็ทำไมดูไม่สมรรถะเลยนะครับ
ใช่ค่ะคือบางคนก็พูดจาแบบเชิงลบเสียดสี
ว่าฝึกทนร้อนเอาไว้นะไฟนรกร้อนกว่านี้อีก
บางคนบอกว่าดูสิหาเวลาที่จะสละทางโลก
แต่ท้ายที่สุดมาดูเน็ตฟลิกมาดูซีรีส์แบบนี้
คือติเตียนเยอะอะค่ะ แล้วหลายคนก็แนะนำ ครับ
ว่าถ้าเกิดอยากสบายอยากให้ลาศิกขาไปเถอะ
การเป็นนักบวชรักษาศีลอาจจะไม่เหมาะกับพระรูปนี้
แล้วสิ่งสำคัญคืออยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ไปตรวจสอบไปตักเตือนเพราะว่าเรื่องแบบนี้นี่
มันก็ทำให้วงการสงฆ์เสื่อมเสียนะคะ